ช่วงนี้อากาศก็เริ่มร้อนนะฮะ อารมณ์ก็อย่าให้ร้อนตามอากาศ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะบางทีเรื่องเล็กน้อยโอ้โหนำมาซึ่งเหตุการณ์ยิงกันทำร้ายร่างกายกันบ่อยครั้งนะคะ
หลายข่าวสารวันนี้นะครับอย่างเช่นเรื่องแรกนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เราจะไปติดตามกันนะครับเกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดตราดนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะก็อายุสี่สิบเจ็ดปีแล้ว
มีปัญหาเรื่องมรดกที่ดินทำกินกับพี่ชาย บ้านอยู่ติดกันเลยที่อยู่ติดกันเลยนะครับ
ที่สุดแล้วถึงขั้นใช้มีดฟันกันจนเสียชีวิตโอ้โหเนี่ยเหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นที่บ้านฉางเกลือในตะบนห้วยแรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
เป็นบ้านพักของนางอินทิราสาริกาอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของบ้านและคนที่ลงมือก่อเหตุ
ใช้มีดตัดสับปะรดฟันพี่ชายจนเสียชีวิต อืม
คือตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยศพก็เสียชีวิตลักษณะ

กลางหน้าอกด้วยนะครับถูกฟันด้วยของมีคม
เป็นแผลยาวกว่าสามสิบเซนติเมตร
ที่บริเวณมือซ้ายมีรอยถูกของมีคมบาดด้วย
ส่วนรอบจุดเกิดเหตุมีคราบเลือดกองอยู่กับพื้น
มีโอ่งน้ำกระถางต้นไม้แตกระจายอยู่รอบตัวบ้าน

เสียชีวิตเนี่ยนะครับทราบชื่อในเวลาต่อมาก็คือ ในเก่งสาริกาอายุห้าสิบปี
เป็นพี่ชายของนางอินทิราผู้ต้องหานะครับพี่ชายแท้กันเลยนะครับ
บ้านอยู่ติดกันเลย นี่ฮะผู้ต้องหานางอินทิรา เธอก็ให้การรับสารภาพแบบนี้นะครับ
ว่าเป็นคนลงมือใช้มีดฟันพี่ชายเสียชีวิตจริงเพราะว่าก่อนเกิดเหตุมีเรื่องโต้เถียงกันนะครับ
แล้วก่อนหน้านี้มีเรื่องโต้เถียงกันมาตลอดเรื่องที่ดินทำกินที่มีการปลูกต้นยางเอาไว้สี่สิบไร่ที่ไม่น้อยนะฮะ
ปลูกต้นยางพาราไว้สี่สิบไร่เป็นมรดกที่แม่แบ่งเอาไว้ให้ก่อนที่แม่จะเสียชีวิต
พอแบ่งที่ดินกันแล้วนะทีนี้ไอ้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือ สวนยางพาราสี่สิบไร่เนี่ย
บางส่วนเนี่ยมันไปอยู่ในที่ดินของพี่ชาย พี่ชายก็ไปตัดขายจนหมดเลยนะ
เหลือในส่วนของตัวเองอยู่ประมาณสิบสี่ไร่ พอในส่วนสิบสี่ไร่ สวนยางที่แม่เคยปลูกเอาไว้เนี่ย
แล้วตอนหลังแบ่งที่ดินให้ลูกเนี่ยสี่สิบไร่มันส่วนใหญ่มันอยู่ฝั่งของพี่ชาย
จะตัดจะทำอะไรไปเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่ว่าเหลือในส่วนที่อยู่ในที่ดินของเธอสิบสี่ไร่
พอเธอจะตัดขายพี่ไม่ยอมพี่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปขายเอง
ก็เกิดเรื่องโต้เถียงกันมาตลอดทะเลาะกันเรื่อยมาจนกระทั่งก่อนเกิดเหตุครับ
พี่เนี่ยชอบเข้ามาทำลายทรัพย์สินในบ้านเธออยู่หลายครั้งนะฮะรอบบ้านเธอเนี่ย
ล่าสุดมาทำลายโอ่งน้ำมาทำลายอ่างบัวเมื่อคืนนี้อย่างที่เห็นมีสภาพแตกเติกอยู่เนี่ยนะ
อันนี้เธออ้างว่าพี่ชายเนี่ยบุกเข้ามาทำลายนะครับแล้วเสร็จแล้วจะเดินเข้ามาในบ้านอีก
เมื่อคืนนี้นะครับเธอก็เลยคว้ามีดตัดสับปะรดที่มีความยาวประมาณสิบเก้านิ้วมาถือไว้
แล้วก็รออยู่ที่หน้าบ้าน เพราะว่ากลัวว่าพี่ชายเนี่ยจะมาทำลายรถกระบะที่จอดอยู่
ทำลายอ่างบัวทำลายโอ่งน้ำไปแล้ว แล้วมาเจอพี่ชายเนี่ยนะครับ
ตอนที่เห็นเธออยู่หน้าบ้านก็มาด่าทอมาพูดจาท้าทายที่สุดแล้วเธอบอกว่าเธอทนไม่ไหว
หลับหูหลับตาใช้มีดตัดสับปะรดที่ยาวสิบเก้านิ้วเนี่ยฟันใส่พี่ชายไปสองสามครั้ง
โดยที่ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนบ้างรู้แต่ว่าพี่ชายวิ่งหนีออกไปแล้วก็ไปล้มลงอยู่ตรงลานหน้าบ้าน
แล้วก็สิ้นใจตาย เธอก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นำตัวนายสุพดลนำสินอายุสี่สิบเจ็ดปีสามีของนางอินทิรา
ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย

จะมีส่วนร่วมในการลงมืออะไรหรือเปล่านะครับ
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป ค่ะ
นี่เป็นปัญหาที่พ่อแม่หลายคนก็กลุ้มใจนะอืม
ว่าถ้าเราไม่อยู่แล้วเนี่ยทรัพย์สมบัติเนี่ย
ลูกหลานเนี่ยแบ่งกันจะทะเลาะกันหรือเปล่า ใช่ค่ะ
บางทีที่ดินไม่ได้เยอะมากมูลค่าไม่ได้สูงมาก
ก็ยังทะเลาะกันถึงขั้นยิงกันตายก็มี อ่า